หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดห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

ดูจังหวะการลงมาก็รู้ว่าคือแบบขึ้นแล้ว

น่าจะตั้งแต่รถกระจกลงถาม

อาจจะแบบ ไม่พอใจก็เลยลงไปแบบนี้ค่ะ อ่า
นางสาวราวัลผู้เสียหายเล่าบอกว่า

ระหว่างนั้นผู้หญิงคนขับรถเก๋งขับรถมา

เปิดกระจกถามทางออกลานจอดรถไปทางไหน

ให้ดูตามป้ายไปค่ะลูกค้านะครับ
เดินลงมาใส่ใส่แบบในคลิป
นะครับคุณลาวัลเขาบอกทั้งตกใจทั้งกลัวเข้าแจ้งความแล้วที่สภ.ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
นะครับล่าสุดเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานางสาวธาราทิพย์อายุ ยี่สิบห้า ปี
คนขับรถเก๋งฮะ ไปกับเพื่อนพา เพื่อนไปเป็นเพื่อน เข้าพบพนักงานสอบสวนที่สภ.อืม อ๋อนี่ไงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เพื่อรับทราบข้อหาแล้วโดยตำรวจได้เชิญทั้งสองฝ่ายมาเจรจากัน เอานางสาวธาราทิพย์คนขับรถเก๋งยอมรับผิดและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เธอบอกว่าเธอโมโหนะคุณผู้ชม โมโหที่ได้ยินคำตอบจากพนักงาน นะครับ แล้วก็ต้องขับรถวนอยู่หลายรอบก็เลยโมโห
โมโหย้อนกลับไปเธอโมโหคำตอบที่ว่าอะไร
ก็ให้ลูกค้าขับไปตามป้ายนะคะแล้วจะเจอทางออกอะ

คือหรือว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะคาดหวังแบบนี้หรือเปล่าดอม

เดี๋ยวตรงไปด้านหน้านะคะแล้วก็เลี้ยวซ้าย

ให้บอกให้ละเอียดหน่อย ต้องการบอกแบบนี้หรือเปล่า ก็ จะเข้าใจใช่ไหม
ก็ไม่รู้ อ่า จะจะนึกภาพออกใช่ไหมหรือยัง ไง
ไม่รู้อันนี้คุณผู้ชมต้องตัดสินนะครับ
แล้วพอถูกถ่ายคลิปยิ่งคุมตัวเองไม่อยู่
เธอต้องจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้เสียหายไปสองหมื่นบาท
แล้วก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกาย

ซึ่งนางสาวลาวัลนะครับพนักงานยืนยันว่า

แล้วก็ไม่มีคำที่ไม่สุภาพแต่อย่างใด
ขณะที่เพื่อนรุ่นพี่คนสนิทของผู้หญิง
คนที่ขับรถมาเนี่ยนะนะครับ
มาบอกว่าผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตนะ
เคยรักษาอาการป่วยแล้วก็เคยคิดจะกระโดดสะพานมาแล้ว
ครอบครัวเลยส่งไปเรียนต่อต่างประเทศ
ที่ผ่านมามักจะมีอารมณ์รุนแรงบ่อย
พอทราบข่าวก็เลยพามาพบตำรวจครับคุณผู้ชมครับ
ครับ